ส่วนช่วงแรกของเช้าสดใสมาดูเรื่องของเด็กหญิงยอดกระตันยูกันก่อน
เด็กคนนี้ชื่นชมผมชื่นชมจริง อายุแค่ สิบเจ็ด ปีเท่านั้น
แต่ว่าทั้งเรียนแล้วก็ต้องทำงานหนักนะคะดูแลน้องชายแล้วก็คุณพ่อที่ประสบอุบัติเหตุนะคะ
ร่างกายไม่ค่อยดีเท่าไหร่ประสบอุบัติเหตุไปสี่ปีแล้วนะคะ
ในอนาคตน้องเขาก็หวังว่าอยากจะรับ อยากจะ ปฏิบัติหน้าที่ราชการนะคะ รับราชการ

สภาพบ้านไม้ที่ถูกดัดแปลงมาจากรถสิบล้อเก่าค่ะ
ในพื้นที่หมู่ที่สิบเจ็ดตำบลท่าผาอำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรี

ของนายยุทธนาฮานารีอายุ สามสิบหก ปี
พิการทางร่างกายหลังจากสี่ปีก่อนค่ะ
ขี่รถจักรยานยนต์ประสบอุบัติเหตุทำให้ ต้อง ตัดแขนตัดขาแก มาเลย

ปัจจุบันนายุทธนาอาศัยอยู่กับบุตรสองคนค่ะ
บุตรสาวชื่อว่านางสาวพานุพรกิ่งพรมภูอายุสิบเจ็ดปี

สาขาการบัญชีวิทยาลัยเทคนิคราชบุรีสอง
ในช่วงพักเที่ยงนะคะนางสาวพานุพรเนี่ยก็จะ
ขี่รถจักรยานยนต์กลับบ้านเพื่อหาอาหารและป้อนข้าวให้กับคุณพ่อ
ก่อนที่จะขี่รถจักรยานยนต์กลับไปเรียนหนังสือต่อด้วย

ใช่ค่ะน้องคนนี้อายุสิบขวบนะคะ

ที่โรงเรียนวัดโกศินาราย
ดูแลบีบนวดคุณพ่อเหมือนกัน
สิทั้งลูกชายลูกสาวนี่ดีนะ
คุณพ่อเล่าว่าก่อนหน้านี้ทำงาน
ขับรถบรรทุกสิบล้อให้กับบริษัทแห่งหนึ่ง

แล้วก็มาประสบอุบัติเหตุอีก
โดยนายสารวุฒิขลุยศรีตระกูลเท่าแก่ใจบุญ
ที่บริจาครถสิบล้อให้ไปดัดแปลงเป็นบ้าน
บอกว่านอกจากนี้ก็ยังช่วยเหลือในการซื้อกับข้าว
ช่วยเหลือค่าเล่าเรียนบางส่วนให้กับลูกทั้งสองคน
ขณะนี้ครอบครัวมีรายได้จากเงินคนพิการเพียงเดือนละ แปดร้อย บาทเท่านั้น
ซึ่งลูกสาวนะคะน้องพานุพรนี่บอกว่า
เท่าแก่ของพ่อได้ให้งานทำเพื่อที่จะไปดูแลเด็กๆนะคะ
ก็เป็นการหารายได้ไปดูแลพ่อแล้วก็น้องชายต่อไป
ในอนาคตอยากรับราชการทหารค่ะ
เพราะว่าอยากให้พ่อแล้วก็น้องสบาย
สำหรับคนที่ใจบุญอยากจะช่วยเหลือน้องพานุพรนะคะ
มีบัญชีมาฝากค่ะสำหรับเด็กสาวยอดกระตันยูคนนี้นะคะ
บัญชีธนาคารออมสินสาขาลูกแก่ซึ่งชื่อบัญชีนะคะ
นางสาวพานุพรกิ่งพรมภูเป็นประเภทเผื่อเรียก
หมายเลขบัญชีค่ะ สอง ศูนย์ ศูนย์ สาม แปด หก เจ็ด สอง สาม เจ็ด สอง นะคะ อืมนะครับก็
ชีวิตที่ค่อนข้างจะลำบากแต่ก็รักการเรียน
เป็นคนเก่งเป็นคนกระตันอยู่แบบนี้น่าส่งเสริมจริงนะครับคุณผู้ชม
ใครสามารถช่วยเหลือได้ก็ช่วยเหลือน้องเขานะครับ